คุณพ่อก็เป็นคนไทยคนหนึ่ง
คุณพ่อประสบชะตากรรมที่แสนจะทนทุกข์ทรมาน
คุณอุ้งอิ๊งพูดถึงคุณพ่อทักษิณชินวัฒน์นะครับ ครับ
มาดูโพลกันหน้าจอหน่อยผลสำรวจความคิดเห็นจากคุณผู้ชม
ผ่านหน้าจอนี้นะครับ คุณคิด ว่าคุณทักษิณจะ โอ้ย
กลับไทย สิบ สิงหาคมตามที่ประกาศไว้หรือไม่ ค่ะ
คุณผู้ชมไม่จริงนี่แซงแล้ว
พลิกแล้วนะฮะก่อนหน้านั้นคุณผู้ชมยังเชื่ออยู่ว่าจริง

แต่ตอนนี้ไม่จริงเกินกึ่งหนึ่งแล้วใช่ไหม
แล้วส่วนคนที่เชื่อว่าจะกลับมาจริงเนี่ยแค่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
และการกลับมาจะมีนัยยะเรื่องอะไรบ้างนั้นนะฮะ

คุณอุ้งอิ๊งพานทองแท้ลูกสาวของคุณทักษิณเนี่ยนะฮะ
เมื่อวานก็ทั้งโพสต์แล้วก็ทั้งพูด
โพสต์ก่อนใช่ฮะ

คุณอุ้งอิ๊งเนี่ยโพสต์ภาพคู่กับคุณทักษิณคุณพ่อนะครับ
ในขณะที่กำลังจะตัดเค้กวันเกิด
แล้วก็ภาพถ่ายพร้อมกับหลานโดยมีข้อความระบุแบบนี้
กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันสำคัญของลูกเสมอ
แต่ปีนี้ลูกยังไม่อยากเชื่อตัวเองในสิ่งที่ลูกกำลังจะพิมพ์
พ่อจะกลับมาแล้ววันที่สิบสิงหาคมนี้ที่สนามบินดอนเมือง

ประโยคนี้แหละฮะขีดเส้นใต้เลยไฮไลท์เลยนะครับ
วันเกิดที่ต่างประเทศของพ่อลูกพลาดไปแค่สองครั้ง
ถ้ารวมครั้งในปีนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่สาม
รูปที่ถ่ายคือเป็นรูปเก่านะ

เพราะว่าปีนี้ไม่ได้ไปไม่ได้เจอคุณพ่อในวันเกิด ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับ
เพราะว่าลูกต้องเตรียมหลายอย่างที่เมืองไทย
ใจของลูกและทุกคนในครอบครัวเราหนักอึ้งทั้งดีใจและเป็นห่วง
แล้วก็อันนี้ก็ต้องเน้นนะแต่เคารพการตัดสินใจของพ่อเสมอ
ลูกขอให้บุญรักษานะคะให้พ่อของลูกแข็งแรงปลอดภัย
ได้มาส่งหลานไปโรงเรียนบ่อยเหมือนที่พ่อตั้งใจไว้
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายใจดีกับพ่อของลูก
เหมือนที่พ่อใจดีกับทุกคนเสมอ
แล้วก็ลงท้ายรักพ่อที่สุดในโลกนะครับ
สำหรับพี่น้องที่อ่านมาถึงตรงนี้คุณพ่อเป็นคนไทยคนหนึ่ง
เป็นนายกที่ถูกพูดถึงว่ามีผลงานที่สุด
และนี่ครับประสบชะตากรรมถูกกระทำแสนสาหัส
คุณอุ้งอิ๊งโพสต์ไว้แบบนี้นะครับ

เป็นสิ่งที่คุณพ่อพูดอย่างจริงจังต่อเนื่อง
มาตั้งแต่ต้นปี หกห้า แม้จะอยู่บนพื้นฐานของความเป็นมนุษย์

แต่คำนึงถึงอย่างที่สุดต่อความสบายใจ
และกังวลห่วงใยของทุกคนค่ะ
นี่โพสต์ตอนเช้าเมื่อวานนี้นะครับ

ประเด็นที่สร้างความสนใจมากที่สุดก็คือเรื่องของวันที่

วันเวลาที่ระบุว่าคุณทักษิณจะกลับ

สิงหาคมนี้นะครับ
เกิดแรงกระเพื่อมในสังคมทันที
แล้วก็ในโซเชียลทันทีตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะ
นอกจากมีผู้เข้าชมแล้วก็ไปแสดงความคิดเห็น
จากโพสต์ของคุณอุ้งอิ๊งนะครับ
อย่างเช่นคุณแสนปิติสิทธิพันธ์
หรือว่าคุณแสนดีลูกชายของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์

ก็มาอวยพรวันเกิดด้วย
แล้วก็แน่นอนสมาชิกสอสอพักหลายคนนะฮะ

แล้วก็ผู้ที่บอกว่าคิดถึงคุณทักษิณเนี่ย
ก็เข้าไปโอ้โหคอมเมนต์มากมายเลยนะฮะ

อยากจะฟังจากปากของคุณอุ้งอิง

เพราะว่าที่พักเพื่อไทยเองเขามีการจัดงานเลี้ยงอวยพรวันเกิด
ตอนที่คุณอุ้งอิงเข้าพักปั๊บเนี่ย
นักข่าวก็ต้องไปถามคุณอุ้ง อิง นี่ฮะ
เนี่ยห่วงเรื่องอะไรคุณพ่อบ้าง
ลองฟังคำตอบค่ะ จริงเคยประเมินว่าคืออยากกลับ
ตั้งแต่ตอนกรกฎาใช่ไหมคะแต่ทีนี้เนี่ย ก็คงยังยังไม่ได้เสร็จสิ้นอะไรก็คิดว่าอยากจะกลับมาแล้วล่ะเขาก็เลยคิดว่า เอ่อคง

เองเคยบอกว่าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย

ค่ะแล้วก็อันนี้คุณพ่อเป็นคนจัดการเองทั้งหมดนะคะเป็นเรื่องของ

ไม่ใช่เรื่องของการเมืองแน่นอนอยู่แล้วค่ะออกไป
สิบเจ็ดจะสิบแปดปีแล้ว
นักข่าวต้องไปดักรอตั้งแต่ลงจากรถเลยนะฮะ

แล้วก็ไปสอบถามคุณอุ้งอิ๊ง
คุณอุ้งอิงก็บอกแหละว่าดีใจที่คุณพ่อจะกลับมา
แล้วก็บอกด้วยว่าการดำเนินการต่างคือคุณพ่อเป็นคนดำเนินการทั้งหมดเลย
ไม่แน่ใจด้วยว่าประสานกับทางการทั้งหมดเรียบร้อยแล้วหรือยัง

ตรงที่ว่านักข่าวของเราก็ถามไปว่า
คุณอุ้งอิ๊งคุณอุ้งอิ๊งคุณพ่อกลับมามีนัยยะอะไรหรือเปล่า
เพราะคนโยงไปเป็นประเด็นทางการเมืองหมดแล้ว
คุณอุ้งอิ๊งบอกว่าไม่มีนะคะ
คุณพ่อกลับมาเพราะว่าอยากกลับบ้าน

สารรัฐธรรมนูลรับหรือไม่รับคำร้องในการวินิจฉัย
เรื่องโหวตซ้ำจะมีผลต่อการกลับมาอะไรหรือเปล่า

นักข่าวก็ตอบไป สาม พฤหัสบดีที่ สาม สิงหาคม
คุณอุ้งอิ๊งบอกไม่มีหรอกไม่โยงประเด็นทางการเมือง
ไม่โยงประเด็นทางการเมืองแต่ถ้ายังจำได้ก่อนอันนี้
คุณอุ้งอิ๊งเคยบอกว่าคุณพ่อเลื่อนเลื่อนกำหนดกลับมาไทย
เพราะว่ารอให้การเมืองนิ่งก่อน
นักข่าวก็ถามต่อคุณอุ้งอิ๊ง สิบ สิงหาคม
คุณพ่อกลับมาการเมืองจะนิ่งหรือยัง

แต่คาดว่าคุณพ่อคาดการณ์ไว้แล้ว
นี่แล้วก็นอกจากให้สัมภาษณ์นักข่าวเสร็จแล้ว
คุณอุ้งอิงก็เข้าไปร่วมงานเลี้ยงอวยพรวันเกิด
ซึ่งทางคณะกรรมการบริหารพักแล้วก็สสพักเนี่ย

ซึ่งทางคุณทักษิณก็มีการวีดีโอคอลมา

เห็นใครบ้างไหมที่อยู่กับคุณทักษิณ

ก็เนี่ยมีคนคุ้นหน้าคุ้นตาคุณสุริยะ

ซึ่งจริงต้องรับหน้าที่ประธานสว
ในการหาเสียงสนับสนุนโหวตนายกให้กับพักใช่ไหม

ไปอยู่กับคุณทักษิณที่ต่างประเทศแล้ว
สรุปคุณสุริยะนี่ยังประสานสวอยู่ไหม
คืออาจจะประสานสวเสร็จแต่วันจันทร์แล้วไงคะดอม
อีกคนนึงที่คุ้นหน้าค่ะคุณพิชัยนริธภัณฑ์
อดีตรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานนะคะ
สมัยที่คุณยิ่งรักเป็นนายกนะคะ

แล้วก็จะเห็นว่าสมาชิกก็จะใส่เสื้อยืด

แล้วก็ลงวันที่ไว้ ยี่สิบหก ตุลา
เขาใส่เป็นเสื้อทีมกันนะเมื่อวานนะใช่ใช่เหมือนกัน

ว่าจะกลับไทยวันที่สิบสิงหา
แล้วเมื่อวานวันเกิดใช่ไหมเป็นการฉลองวันเกิดต่างประเทศปีสุดท้าย
ที่ทางเพื่อไทยเนี่ยสั่งทำขึ้นเพื่ออวยพรวันเกิดเค้กนี้ค่ะ เค้กสี ครับ
เหลี่ยมแล้วตุ๊กตาปั้นนี่คือเป็นสมาชิกทุกคนในครอบครัวชินวัตรเลย
ทั้งลูกทั้งหลานเลยนะ ลูกทั้งสามลูกเขยลูกสะพ้ายหลานอยู่
หมดเลยนี่ค่ะเขียนข้อความเอาไว้ Happy Birthday right here
Wedding นะคะ แล้วก็บอกว่าขอบคุณเค้กน่ารักจากทุกคนนะคะ ขอบคุณครับ
คุณต๊อบคิงพาวเวอร์ เกิดวันเดียวกันกับคุณทักษิณเลยวันที่ ครับ
กรกฎาแล้วที่โพสต์ไว้เนี่ยรู้สึกว่ามีคุณเศรษฐานะไป
ร่วมงานวันเกิดด้วยแต่ดิฉันไปดูไอ้พวกแบบพร็อพที่ให้ส่องอะแล้ว
ก็เขียนไว้ว่ารอมา สิบเจ็ด ปี สิบ สิงหานี้พบกันนะเนี่ยอันเนี้ย เออ เนี่ย ครับอ๋อ ครับ ครับ แล้วก็
เขียนว่าคนนี้แกล้งเก่งจริง ๆ เลย คุณอุ้งอิงกับคุณเศรษฐานะ คุณเศรษฐาชอบ ครับ
แกล้งคุณอุ้งอิ๊งเหรอหรือใครแกล้งใคร แกล้งกัน เขาชอบแกล้ง
แล้วก็แบบมีคนแซวไงเวลายืนอยู่ด้วยกันเรื่องความสูง
คุณอุ้งอิ๊งบอกว่าดิฉันจริงไม่ใช่คนเตี้ยนะคะแต่คุณเศรษฐาสูงมาก
คือเมื่อวานเนี่ยนักข่าวอาจจะพุ่งประเด็นไปถามเรื่องของการกลับ
มาประเทศไทยของอดีตนายกทักษิณ ไม่แน่ใจว่าได้ถามครับ
เรื่องประเด็นการตั้งรัฐบาลบ้างหรือเปล่าว่าพักเพื่อไทย
และพรรคขั้วตรงข้ามเนี่ยเขาจะตอบอย่างไรบ้างนะ
คุณผู้ชมมาฟังอีกหนึ่งคนอดีตคนเพื่อไทย
อดีตไทยรักไทยอย่างนาวากาตรีสิทาธิวารีหรือว่าผู้พันปุ่นนี่แหละ

โพสต์ตั้งคำถามคือเรื่องการกลับมาประเทศไทย

คุณแดดดี้ปุ่นเนี่ยเขาบอกทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
ต้องมาฟังว่าเห็นด้วยเรื่องอะไรและไม่เห็นด้วยเรื่องอะไรครับ

ญี่ปุ่นยังแบบว่าหน้าอิ่มเลยนะ

แล้วก็อยู่บนเครื่องบินส่วนตัวของคุณทักษิณครับ
นาวากาตรีสิทธาเนี่ยเขียนไว้ว่าแบบนี้
กราบอวยพรวันเกิดท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรครับ
ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก
ตลอดจนคุณงามความดีที่ได้ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติและประชาชนไทย
ตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งนายกของประเทศไทย
จงดนบันดาลประธานพรให้ท่านอดีตนายกมีสุขภาพแข็งแรง
คิดสิ่งใดสมความปรารถนาขอให้ท่านกลับไทยอย่างราบรื่น
ได้มาอยู่กับหลานในฐานะคุณตาคุณปู่
ยังบ้านเกิดเมืองนอนที่ท่านรักตลอดไป
แต่เนื้อหาทั้งหมดของโพสต์นี้ครับคุณผู้ชมฮะ
คุณสิทธาก็ระบายความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับอดีตนายกทักษิณ
ตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมายืนยันว่า คุณทักษิณเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่อยาก

เป็นคนหนึ่งที่อยากให้อดีตนายกทักษิณกลับประเทศไทยมากที่สุด
อยากให้ได้รับความเป็นธรรมตามระบอบประชาธิปไตย
และช่วงดีเบตก่อนเลือกตั้งที่ผ่านมา
คุณสิทธาก็ย้ำว่าเป็นคนเดียวที่เคยพูดเรื่องการพา
อดีตนายกทักษิณกลับบ้านมามากกว่าใคร
อย่างไรก็ตาม คุณสิทธายังโพสต์เพิ่มเติมว่า
เห็นด้วยและอยากให้อดีตนายกกลับบ้านอย่างเป็นธรรม
แต่ไม่เห็นด้วยกับแนวทางของผู้บริหารพรรคเพื่อไทย
ที่กำลังดำเนินการการเมืองรูปแบบในปัจจุบัน
คล้ายกำลังทำให้ประชาธิปไตยถอยหลัง
ย้อนดูเส้นทางทางตำรวจนครบานในการเตรียมแผนนะฮะ
รับตัวของนายทักษิณชินวัฒน์มีทั้งเส้นทางหลัก
แล้วก็เส้นทางรองด้วยนะครับก็อ้างอิงจากการประชุม
ครั้งก่อนนะที่มีการประชุมกันว่าถ้าคุณทักษิณกลับมา
จะรับตัวคุณทักษิณไปส่งสารไปเรือนจำอะไรยังไง
ตั้งแต่ตอนนู้นไหมพี่บุ๊คตั้งแต่ก่อนโหวตครั้งแรก สิบสาม กรกฎา
รู้สึกหนังสือนี้ของบชนออกมาสิบสองไหม?
ที่ก่อนหน้านั้นบอกว่าเป็นเอกสารหลุดออกมานะ แล้วก็ที่บอกว่าซ้อมซ้อมไปเฉยๆ นั่นสิครับเนี่ยฮะก็ต้องย้อนดูกันหน่อยนะฮะเพราะว่าเป็นแผ
นการตั้งแต่การประชุมของบชน สิบสอง กรกฎาคมนะฮะ เมื่อเส้นทางหลักหรือเส้นทางรองจะเป็นยังไงก็
กำหนดของคุณทักษิณถ้าลงเครื่องสนามบินสุวรรณภูมิ
ก็มาเครื่องบินส่วนตัว
เพราะถ้าหลายคนถามว่ามาสายการบินอะไรยังไงบ้าง
ไม่นะเขามาเครื่องบินส่วนตัวก็ขอลงที่สนามบินดอนเมือง
แต่ถ้ามาที่ สิบ สิงหาคมแล้วมาลงสนามบินดอนเมืองจริง
แสดงว่าต้องมีการจองพื้นที่สนามบินในการลงจอดนานพอสมควรนะ
เพราะว่าข้อกำหนดในการลงจอดของสนามบินดอนเมือง
เขาก็มีกำหนดไว้เพราะว่าเขาเรียกว่า
การจราจรติดขัดเหมือนกัน ที่ดอนเมืองนะครับ
เมื่อคุณอุ้งอิ๊งแพทองทานประกาศชัดเจนแล้ว
คุณพ่อกลับมาวันที่สิบสิงหาคมนะครับ
ก็ต้องดูเส้นทางในการที่จะรับตัวของคุณทักษิณ
ไปศาลไปเรือนจำเส้นทางแรกนะฮะ
ถ้าอยู่ในเวลาราชการจากสนามบินดอนเมือง
เจ้าหน้าที่ราชธรรมรอรับที่สนามบิน
มายังศาลดีกาสนามหลวงไปเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
หรือหากมานอกเวลาราชการต้องนำตัวไปพักไปพักตัวที่สถานคุมตัวพิเศษ
ที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
หรือว่าบชปส ถนน วิภาวดีรังสิตก่อน อืม
แล้วก็ค่อยนำตัวไปยังศาลดีกาสนามหลวง
ก่อนส่งตัวเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
มันถึงเป็นสองเส้นทางสองแบบไงคุณ
มันขึ้นอยู่กับในเวลาราชการหรือนอกเวลาราชการ
เพราะหลายคนบอกเอ๊ะทำไมสองเส้นทางนี้มันต่างกันตรงไหน
ทำไมถึงต้องไปเส้นทางหนึ่งทำไมถึงต้องไปเส้นทางสอง
ก็มันเป็นเรื่องของเวลานอกหรือในราชการ
เรื่องนี้ผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง๒
พลตำรวจตรีมนตรีแป้นเจริญซึ่งรับผิดชอบพื้นที่
ท่าอากาศยานดอนเมืองนะฮะก็บอกว่าได้เตรียมแผนในการรับตัวนายทักษิณนานแล้ว
โดยขั้นตอนของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจะต้องตรวจสอบหนังสือเดินทางในระบบ
หากพบว่ามีหมายจับหรือเป็นผู้ต้องโทษในคดี
ก็จะแจ้งข้อหาแล้วมีการควบคุมตัวไว้
ไปดำเนินการต่อนี่คือหน้าที่ของตม.
ตั้งแต่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับ
ส่วนอธิบดีกรมราชธรรมแจ้งขั้นตอนแบบนี้ครับ
บอกว่าหลังจากตมรับตัวคุณทักษิณเสร็จแล้ว

เจ้าหน้าที่จะนำตัวไปรับทราบคำพิพากษาคดีที่ศาลดีกา

รับตัวส่งเรือนจำพิเศษกรุงเทพ

ซึ่งคุณทักษิณถือเป็นผู้ต้องขังสูงอายุ
อันนี้อธิบดีกรมราชธรรมบอกนะฮะ
หากมีโรคประจำตัวที่ต้องเข้ารับการรักษาต่อเนื่อง
ทางราชธรรมจะนำตัวไปยัง
ก็กักโรคเพื่อตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ประมาณ สิบ วันนะครับ
ไปถึงจะเข้าสู่กระบวนการรักษาโรค

ซึ่งจะอยู่ในหอผู้ป่วยนานแค่ไหน

นักข่าวของเราก็ถามอธิบดีกรมราชทัณฑ์เหมือนกันนะ กรณีของอาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกที่ พูดถึงเรื่องการอภัยโทษนะฮะ เออจะขอภายในหนึ่งวันอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็บอกว่า อืม ค่ะ ครับ
เดี๋ยวก็ต้องรอดูขั้นตอนและวิธีการนั้นมันเป็นอีกขั้นตอนหนึ่ง
ใช่ค่ะ ทีนี้ไปถามพลเอกประยุทธ์หน่อย
อยากรู้เหมือนกันว่าท่าทีของพลเอกประยุทธ์
หลังจากที่มีข่าวว่าคุณทักษิณจะกลับมา สิบ สิงหาเนี่ยเป็นยังไง
คือเมื่อวานนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์จริงจะต้องไปเป็นประธานประชุมกตรนะคะ
ประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจใช่ไหม

ตอนแรกพอรู้ว่านายกจะไปเป็นประธานนักข่าวก็จะตามไป
แต่สักพักนึงอ้าวมีคำสั่งออกมาว่า
นายกได้ให้ผบตรไปเป็นประธานแทน
นักข่าวก็เลยแบบ ก็เลยเอ๊ะยังไงนะ
ยกเลิกแล้วจะให้ผบตรไปเป็นประธานแทน

หลังจากประชุมเสร็จนักข่าวก็เลยถามเลย
ไม่ได้ถามเรื่องประเด็นการประชุมกตลอะไรเลยสักนิดเดียวนะ
แต่ถามเรื่องนี้ค่ะประเด็นสิบสิงหาที่คุณทักษิณจะกลับมา
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมลองดูแล้วกันว่าท่าทางท่าที
พลเอกประยุทธ์จะว่ายังไงลองฟังดูค่ะครับ
ไม่ต้องสั่ง

Yes, sir นี่เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
แต่ตอนแรกดูเหมือนกับมีแบบหงุดหงิดนิดนึงไหม

บอกว่าได้สั่งการเจ้าหน้าที่อะไรไหม
เอ๊ะคุณเอ๊ะคุณทำไมต้องไปสั่งทุกเรื่องเหรอ

เป็นลำดับขั้นของเจ้าหน้าที่เขาทำการอยู่แล้ว

เห็นผบตรไหมคะ ยืนอยู่ตรงนั้นก็เลยอะ ครับนั่นน่ะ
พอถามนายกเสร็จแล้วก็เลยต้องมาถาม
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ผบตรหน่อยค่ะ
ว่าเตรียมการรับนายทักษิณกลับบ้านยังไงบ้าง
นักข่าวตะโกนถามแล้วสิ่งที่ได้มาก็คือรอยยิ้มของผบตร.
คือท่านไม่ได้ตอบอะไรนะเดินกลับไปประชุมกตรต่อ

เพราะว่าอยากรู้ไงพบตรเตรียมแผนยังไง

ก็ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะคะ ครับ
ก็ต้องดูว่าถ้าท่านกลับมา สิบ สิงหาคมนี้ จริงๆ เนี่ย อ่าฮะค่ะ
ยังมีคดีใดบ้าง ที่ยังมีโทษอยู่ยังไม่หมดอายุความนะคุณผู้ชม อือฮึ
เท่ากับว่าจะเป็นการปิดตำนานผู้ต้องหาหลบหนีคดีนาน สิบเจ็ด ปีเลยครับครับ
โดยศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
กำลังจะอ่านคำพิพากษาคดีทุจริตการจัดซื้อที่ดินถนนรัชดาภิเษก
เพื่อไปดูกีฬาโอลิมปิกที่กรุงปากกิ่งประเทศจีน
หลังจากนั้นคุณทักษิณก็ไม่กลับมาอีกเลย
แต่คดีนี้เนี่ยคดีทุจริตซื้อที่ดินย่านถนนรัชดาภิเษก
หมดอายุความไปแล้วครับ เหลืออีกสามคดีนะคุณผู้ชมจำดีๆ ครับ
อีกสามคดีที่มีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้ว
ประกอบไปด้วย หนึ่ง คดีทุจริตโครงการออกสลากพิเศษ
แบบเลขท้ายสามตัวสองตัวหรือที่เรียกว่าคดีหวยบนดิน
โดยศาลฎีกาพิพากษาจำคุกสองปีไม่รอ ลงอาญาครับครับ
เพราะเห็นว่าเป็นการสั่งการไม่ชอบด้วยกฎหมาย
และจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งนายก
คดีหวยบนดินนี้นะฮะศาลพิพากษา หก มิถุนายน ปี หกสอง
นี่คดีหนึ่งนะครับส่วนคดีที่สามคดีสั่งการธนาคาร
ที่มีการอนุมัติเงินกู้สินเชื่อ สี่พัน ล้านบาท
ให้กับรัฐบาลสหภาพเมียนมา
โดยสารดีกาพิพากษาจำคุกสามปีไม่รอลงอาญา
ปล่อยเงินกู้แก่รัฐบาลสหภาพเมียนมา
โดยมีอัตราดอกเบี้ยต่ำกว่าต้นทุน
เพื่อนำเงินกู้ดังกล่าวไปใช้ในการซื้อสินค้า
และบริการของบริษัทชินสัตหรือว่าชินแซทเทอร์ไลท์จำกัดมหาชน
เป็นการเอื้อประโยชน์แก่ตนเองหรือผู้ อื่นครับ ครับ
คดีนี้นะฮะสารดีกาแผนกคดีอายาผู้ดำรงตำแหน่ง
ทางการเมืองพิพากษาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ปี หกสอง
ส่วนอีกหนึ่งคดีก็คือคดีให้บุคคลอื่นหรือนอมินี
มาถือหุ้นบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน
โดยบริษัทชินคอปเนี่ยเป็นคู่สัญญาหน่วยงานของรัฐ
และเข้าไปมีส่วนได้เสียเพื่อประโยชน์สำหรับตนเอง
หรือผู้อื่นในกิจการโทรคมนาคม
โดยศาลฎีกาพิพากษาจำคุก ห้า ปีไม่รอลงอาญา ครับ
สารท่านพิพากษา สามสิบ กรกฎาคม หกสาม
เท่ากับที่คุณดอมอ่านมีสี่คดีนะ
คุณทักษิณเนี่ยโดนอยู่นะครับแต่ หมดอายุความไปแล้วหนึ่งคดี นั่นก็ คือที่ดินรัชดาครับ ใช่ฮะหวย บนดิน เนี่ยสองปีเอ็กซิมแบงค์เนี่ยสามปีนะ ฮะหุ้นชินคอร์ปเนี่ยห้าปี รวมแล้วที่ดินรัชดา เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเหลือสามแล้วก็เท่า ที่ดูเนี่ยคือมีเท่าไหร่นะสองปีสามปี แล้วก็ห้าปี รวมโทษจำคุก ใช่เออ ค่ะ ใช่ครับ ครับ อืม
หมดอายุความไปก็คือซื้อที่ดินย่านรัชดาภิเษกที่มีการกล่าวหาว่าคุณหญิงพจมานชินวัตร ภริยาคุณทักษิณในขณะนั้นจากกองทุนเพื่อการฟื้นฟูและ พัฒนาสถาบันระบบการเงินธนาคารแห่งประเทศไทย เมื่อ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปีห้าหนึ่ง นะครับ ครับอือฮึครับอือฮึ ครับคดีนั้นคุณหญิงพจมานถูกยกฟ้องไปนะ อืม ครับครับ ขณะที่ปปชครับแจ้ง กรณ
จากปปชในการตรวจสอบ เมื่อวานได้สัมภาษณ์ทางปปชนะปปชบอกไอ้คดีอะไรนะ จัดซื้อเครื่องบิน Airbus เนี่ยนะก็ไม่มีมูลตีตก ไปแล้ว แต่อาจจะมีคดีอื่นๆที่ปปชกำลังพิจารณาเนี่ย เดี๋ยวต้องกลับไปตรวจสอบอีกนะครับ ครับ ครับ อา ใช่ ครับ อืม ค่ะ